มาดูต่อกันที่หัวใจของหนุ่มตีคนนี้หน่อยดีกว่า
อเล็กธีรเดชเนี่ยเพื่อนในแก๊งเขาเมาส์ให้ฟัง
ตั้งแต่มีแฟนเนี่ยแก๊งคนดีที่ไหน

คุยไปก็โออะไรไปแต่เพื่อนไม่ตอบไลน์กลุ่ม
เพื่อนที่ว่าก็คืออาเล็กธีรเดชนี่แหละค่ะ
วันก่อนพี่เกรทวรินทรเขาก็แอบแซวไป

ล่าสุดนี้นะคะอาเล็กก็ออกงานตรุษจีน
จริงเลยคุณค่ะตอบปกติเพียงแค่ว่าตอบช้าลงเพราะอะไรไปตอบน้องโบ

ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครอบครัวของอเล็กแล้วก็โบเนี่ย
มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันสองครอบครัว
เล็กก็บอกว่าทุกอย่างลงตัวดีหมดเลย
เล็กบอกว่าตอนนี้สี่ห้าเดือนแล้วที่คบกันมานะฮะ
จะเรียนรู้กันไปเรื่อย
ส่วนใครที่แซวนะคะเพื่อนมักจะแซวพวกเราก็แซวเขาเหมือนกันว่าแหม

อยากให้เรียกว่าผมอยากใช้เวลาอยู่กับคนที่ชอบมากกว่า จ้า โอ้ หวานจัง ผม ไม่อยากใช้คำว่าคลั่งรักอะครับผมอยากใช้คำว่า
กับแม่คล้ายๆกันเขาเป็นคนสนุกสนานเหมือนกันแล้วก็ก็มาแบบ entertain พ่อแม่เล็กพอเราได้รู้จักกันมากขึ้นมันก็มีเรื่องราวให้ให้ต้องให้เราได้รู้จักตัวของกันและกันมากขึ้นครับตอนนี้รู้จักกันไปได้
ความรู้จักกันอยู่พี่ แจ๊คนะคะใช้ เวลาอยู่กับคนที่ชอบนะจ๊ะข้างลงข้างรักอะไรบ้าบอนอกจากนี้ค่ะอาเล็กก็ยังได้เผยความรู้สึกเกี่ยวกับภาพที่พี่ป๋อณัฐวุฒิเนี่ยนะคะทำท่าปากจู นี่เป็น ไง นะคะเออเขาบอกว่าอยากจะผันตัวจากพระเอกสายเข้มมาเป็นพระเอกอาตีลุคแบ๊วๆแบบอเล็กบ้าง อ๋อ ค่ะ เลียน แบบ อ๋อ
เจ้าตัวบอกว่าเอาจริงพี่ผมเห็นภาพนั้นแล้วนะ

อยากให้พี่ป๋อเนี่ยคีฟลุคพระเอกสุดอบอุ่นเอาไว้จะดีกว่านะพี่
ทางใครทางมันอาจจะไปฟังกันหน่อยจ้ะ
งงพี่ป๋อมากเพราะว่าจู่ๆก็จู่ๆก็แบบมาแกล้งผม
ไม่ได้แกล้งเนาะเขาแกล้งตัวเองเนอะเขาแกล้งตัวเองเนอะ
พี่ป๋อพี่ป๋อต้องพี่ป๋อต้องคีปคีปลุกผู้ชายอบอุ่นนะ

ก็นั่นแหละพี่ป๋อคงคิดถึงผมจริงผมก็คิดถึงพี่ป๋อ
ผมไปคอมเมนต์แล้วว่าแบบคิดถึงพ่อ

ขอบคุณครับผมคือเรียกว่าพี่ป๋อคง ดูละครเมื่อคืนด้วยแหละ
ดูเกมปรารถนาด้วยก็เลยแบบอุ๊ย
อาจจะเอ๊ะคิดถึงเราหรือเปล่าเราเอามาเล่น
พี่ป๋อก็อบป๋อไง
ได้ตรงไหนก็เหมือนกันแหละเนี่ยปากจูก็ดูดีเหมือนกัน
ปอแล้วนึกถึงใครรู้ไหมอบเอ๋เลยอะ
เห็นเมื่อวานไปออกรายการปวดหัวกับสามีอยู่
ได้เลย สไตล์มันเนาะเอาเป็นผู้ชายอบอุ่นเหมือนเดิมจะดีกว่านะจ๊ะ